อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เอาดูคลิปไปพร้อมกันเลยนะคะ
มีรถกระบะคันหนึ่งเห็นปั๊มแล้วอยากเติมน้ำมัน
คิดด้วยว่าอยากเติมน้ำมันพอดีนะชะลอชะลออยู่แป๊บนึงนะ
และเนี่ยค่ะมาแล้วเลี้ยวเข้ามาเลย
เอ้าจริงคืออยู่ดีเขาก็เลี้ยวเข้าเลยนะ
ใช่ค่ะเขาเห็นแล้วว่ามีปั๊ม
เขาขับอยู่ขวาสุดเริ่มชะลอเห็นว่ามีปั๊มชะลอเลย

แล้วก็หักฟึ๊บแบบนี้เข้ามาเลย
แล้วรถจักรยานยนต์เข้ามาทางตรงไม่ทันได้เห็นนะคะ
โอ้โหคุณคือแทนที่แบบเห็นสัญลักษณ์ปั๊มไกล
ชิดซ้ายค่อยชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวเข้าปั๊ม
หรือไม่ก็ถ้าเลยไปแล้วก็ยูเทิร์นสองรอบกลับมา

อ้าวอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นที่หน้าปั๊มน้ำมันนะคะ
ที่ตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะเป็นกู้ภัยค่ะ

ฝากเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
การเปลี่ยนเลนกระทันหันอาจทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
อาจถึงแก่ความตายได้
แต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อยนะคะ
เขาบอกว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เฉียดฉิวมาก
เพราะว่าศีรษะอยู่ใกล้ล้อรถกระบะมาก
เขาบอกนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ดูคลิปนี้แล้วก็เลยรู้เลย
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิขุนรัตนาวุฒิท่าม่วงกาญจนบุรีนี่แหละ

เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
คนที่ประสบอุบัติเหตุคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เป็นน้องอาสาสมัครในมูลนิธิเอง

ขาขวาหักต้องผ่าตัดตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมการรักษ์นะคะ
ส่วนคู่ คู่กรณีคนขับรถกระบะปฏิเสธการรับผิดชอบค่ะ
บอกรอให้ตำรวจดำเนินคดีแล้วกัน
ให้คลิปนี้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ส่วนเรื่องคดีเนี่ยตำรวจจัดการแน่นอนค่ะ